พาไปดูเอเนอร์จี้ล้นของสองแม่กันหน่อย
แม่น้องบองคุณแจ๊กกะลีนชาโครีนนะคะ
แล้วก็แม่บุตรเขาชวนกันมาเต้นเพลงฮิตอย่างเพลง
ทักครับบอกเลยว่าฮาหนักมากจะฮาแค่ไหนไปติดตามกันค่ะกับช่วง

โอ้ยเข้ากันดีเป็นปีขลุยก็จะใครซะอีกล่ะคะ
นี่ไงแจ๊กกี้แม่น้องบองกับคุณแม่บุตร
ความพริ้วดีดีเอเนจีแบบสับ
ปกติแล้วเห็นคุณแม่เนี๊ยบนิ่ง
แถมขึ้นชื่อว่าดูดุห่วงลูกสาวแบบนัมเบอร์วัน
แต่มาวันนี้ เสื้อเข้ากับแว่น
แว่นเข้ากับที่คาดผมไหมหรือเปล่าไม่สิ
นาทีเนี้ยฟิลกำลังมา

อยากฝากบอกอะไรพี่เกรทลูกเจ๊กุ้ง
อยากบอกใครหรือเปล่านะ
ว่าไม่อยากให้คุณมีแฟน
และไม่อยากให้คุณมีใคร
หลายคนสงสัยเหมือนดิฉันไหมว่าแม่บุตรยืนทำอะไร

บุตรไม่เกี่ยวกับเพลงไม่เกี่ยวกับแจ๊กกะลีน
แจ๊กกะลีนกับเพลงก็ไม่เกี่ยวกับแม่บุตรเหมือนกันตอนนี้

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเขาเรียกว่าเป็นบอมบอมอย่างนี้แหละคุณผู้ชมก็น่ารักดี